เงินในกระเป๋าจะบริหารจัดการอย่างไร
ที่จะเพิ่มความมั่งคั่งให้งอกเงยนะครับ

เอาใจทั้งคนที่ชอบรับประทานอาหาร
หาข้าวเช้ากลางวันค่ะ

รวมทั้งเอาใจคนที่กำลังมองหาธุรกิจ

ป้ายเมื่อสักครู่นี้หนูนิดบอกต่อความอร่อย ธุรกิจแบบนี้ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะลงทุนเนี่ย
กับเจ้าของนอกรอบบอกว่าหลักแสน

ใช้เวลาประมาณสักปีสองปี
ก็มีโอกาสคืนทุนได้กำไรแล้วนะครับ

ติดตามจากรายงานโดยคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ
วนเสิร์ฟความอร่อยในตลาดทั่วกรุงเทพ
โดยราคาเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท

ซึ่งถึงแม้จะขายในราคาไม่แพง
แต่ก็ยังสร้างรายได้ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือน
คือถ้าอยู่ในโครงการของหนูนิดเนี่ย
เราก็จะได้แบบว่าของของเราก็ดูเป็นมาตรฐานขึ้น
ดูทั้งความสะอาด

แล้วก็ราคาย่อมเยาตัดจับต้องได้
คือเข้ากลุ่มเป้าหมายคือเข้าได้เยอะและอย่าง

ของทางกระทรวงพาณิชย์ของหนูนิดเขาก็ทำให้เราด้วย
คือร้านที่ได้รับการการันตีความอร่อย

จากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
แต่เจ้าของร้านก็ตั้งใจสัญหาวัตถุดิบที่ดี

นุ่มจนลูกค้าต้องแวะกลับมาซื้อซ้ำเลยล่ะค่ะ
ที่ถูกและดีแบบนี้กระจายไปในพื้นที่ต่างๆ
เพราะว่าจะสามารถลดรายจ่ายในกระเป๋า
ในการซื้ออาหารไปได้เยอะเลยล่ะค่ะ

ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาล
หรือว่าทางกระทรวงอะไรอย่างเงี้ยที่เล็งเห็นว่า
ตรงนี้น่าจะจริงแล้วคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ที่ว่ามีมีจัดอย่างนี้หลายหลายที่อะไรอย่างนี้
เมื่อต้องขายถูกกว่าการบริหารจัดการต้นทุน
จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ
เหตุผลที่พี่โอ๊ตสามารถขายข้าวหมูทอด
ได้ในราคาจานละ สามสิบห้า บาท
ซึ่งถือว่าถูกกว่าหลายผู้ประกอบการด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมเป็นเพราะว่าต้นทุนในการทำร้านค่ะ
พี่โอ๊ตนะคะมีรถกระบะที่เป็นรถของครอบครัวอยู่แล้วนะคะ

ทำให้ฟู้ดทรัคคันนี้นะคะ ต้นทุนอยู่ที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ
ขณะที่ฟู้ดทรัคทั่วไปนะคะคุณผู้ชมที่เป็นรูปแบบ

มีการตกแต่งร้านให้ดูมีไฮไลท์ขึ้นมานะคะ
ถ้ารวมกับค่ารถแล้วรวมไปถึงค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะ
ทำให้ต้นทุนตกอยู่ที่คันละ ห้าแสน บาทค่ะ
แต่เจ้าของร้านบอกว่าถ้าจะให้ขายจานละ สามสิบห้า บาทในทุกเมนูได้นั้น
ก็ต้องเป็นทำเลที่มีลูกค้าเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
และค่าเช่าที่ไม่สูงเพราะต้นทุนของวัตถุดิบค่อนข้างสูง
ร้านนายโอ๊ตข้าวหมูทอดวนเสิร์ฟความอร่อยที่ตลาดนกฮู้เลี่ยงเมืองนนท์
วันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์และขายประจำที่หมู่บ้านอาริยา
ลาดปลาเค้าทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ
ส่วนบางสุดสัปดาห์ก็ออกอีเวนต์ตามศูนย์การค้าต่าง
และยังรับเหมาบริการนอกสถานที่อีกด้วยค่ะ มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐที